หนุ่มคนหนึ่งเขาลงทุนมากนะ

ขายของอยู่ตรงสี่แยกไฟแดง
บอกว่าเทคนิคนี้เป็นวิธีการเพิ่มยอดขายให้เขาได้ดีเลยจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไดโนเสาร์มา
แล้วก็เป็นสีสันที่ดูแปลกหูแปลกตาด้วย
อยู่ที่บริเวณสี่แยกไฟแดง

หนุ่มคนนี้เขาแต่งกายในชุดไดโนเสาร์มาเห็นไหม

ลอยแก้วตราเมืองพลอยโดยมีภรรยาเนี่ยคอยช่วยอีกแรงหนึ่ง
ซึ่งตรงจุดนี้ต้องบอกว่าจะมีรถสัญจรผ่านไปผ่านมาค่อนข้างเยอะนะคะ
เนื่องจากว่าเป็นเส้นทางที่ไปยังจังหวัดเพชรบูรณ์และลบบุรีได้ ครับ
หนุ่มคนนี้มีชื่อว่าคุณอนัญชัยมานะศักนนท์อายุสามสิบปีนะคุณนะ
เป็นชาวบ้านหมู่สองตะบนห้วยบงอยู่ในนี้อยู่ในตำบลห้วยบงนี่แหละค่ะ
คือปีที่แล้วเขาโด่งดังมาก่อนจากการที่ใส่ชุดไทยและชุดทักซีโดสีแดง
ระเวนขายสละลอยแก้วตามตลาดเขตอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
แล้วก็เขตอำเภอบ้านหมอนะคะแล้วก็อำเภอพระพุทธบาทในจังหวัดสระบุรีมาแล้ว
เขาบอกว่าที่เขาทำแบบนั้นในปีก่อนนี้ยอดขายพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นเลยนะ
เขาก็เลยบอกว่าช่วงนี้ราคาน้ำมันแพงจะขี่รถตระเวนขายไปก็ไม่ไหวแล้ว

คือรถน้ำมันแพงจะให้เขาตระเวนขี่ไปแบบสมัยก่อนหลายที่
พอมันหักลบค่าใช้จ่ายอะไรแล้วมันไม่คุ้ม

เริ่มแบบไม่ตื่นเต้นแล้วอะก็เลยมีมุกใหม่ไอเดียใหม่
เอาเป็นว่าขี่มอไซค์ไม่ได้ขี่ไดโนเสาร์เลยแล้วกัน
ดึงดูดความสนใจลูกค้าได้ดีมากแล้วก็ประหยัดน้ำมันคือไม่ต้องขี่จักรยานพ่วงข้างไปแล้วใช่ป่ะ
ซึ่งเขาก็เริ่มขายที่บริเวณตรงนี้สี่แยกห้วยบง
ขายไม่กี่วันนะเฉพาะเสาร์อาทิตย์แล้วก็ช่วงเช้ากับช่วงเย็นเท่านั้น
ยังไงแต่ยอดขายเพิ่มขึ้นจริงคุณ
เพิ่มขึ้นเลยยิ่งถ้าวันไหนอากาศร้อนนี่ขายดีมาก
คือสละลอยแก้วคุณนึกออกปะเวลาร้อนๆอะกินแล้วมันแบบ สดชื่นนะคะนี่ค่ะกระปุกละยี่สิบห้าบาท สดชื่น
ใครอยู่แถวนั้นก็อุดหนุนกันได้นะจ๊ะหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่าง
อ๋อเหรอ
พูดแล้วอยากกินเลยเนอะสลัดลอยแก้วมันสดชื่นอะ
เวลาเห็นพ่อค้าแต่งตัวขายแบบนี้น่ารักน่ะ
มีรอยยิ้มรถติดอยู่เครียดแบบนี้
เออต้องโบกมือกวักแบบเรียกมา

ซื้อชุดไดโนเสาร์เนี่ยจะเอาไปฝากลูก
ไปสำเพ็ง เอออุดหนุนสละก่อนเดี๋ยวถอด